ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะสายไฟสายสื่อสารนี่มันห้อยระโยงระยาง
แล้วก็มีคนไปร้องเรียนบอกกลัวจะไม่ปลอดภัยมันก็ถูกแก้ปัญหานะคะ
แต่การแก้ปัญหาหลายคนกังวลบอกมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาหรือเปล่า
นี่ค่ะคือสายตรงนี้เราเห็นความเยอะของสายไฟเราเดาออกเลยว่า
ขนาดไหน นะคะนี่คืออาคารหนึ่งชนะ ครับ
อยู่ที่ซอยรามบุตรีถนนเข้าสารเขตพระนครนี่เองค่ะ
พ่อค้าที่ขายของตรงนี้เขาก็บอกว่ามันมีการจัดระเบียบสายไฟแล้วค่ะ
แต่เป็นจัดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเอาเทปกาวเทปกาวปกติเลยค่ะ

เหมือนกับเป็นเทปกาวที่เขาไว้แปะกล่องอะเวลาทำกล่องส่งของ

มันใช้ได้จริงเหรอ นะคะพ่อค้าเล่าบอกว่าครับ
ก่อนหน้านี้ประมาณสามเดือนสายพวกนี้มันห้อยลงมาจากเสาไฟนะคะ

แล้วตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาผ่านไปผ่านมา
คนก็ไม่กล้าผ่านนะคะก็เลยแจ้งสำนักงานเขตพระนคร

เจ้าของตึกบอกงั้นแก้ปัญหาเองแล้วกัน
ก็ใช้วิธีนี้ค่ะเอาเทปมาพันเอาไว้
พ่อค้าบอกเออทำแล้วก็ดูดีนะ
มันก็ดูสะอาดตามากขึ้นคนเนี่ยเดินเข้ามาซื้อของได้
แต่ความปลอดภัยถามว่าปลอดภัยไหมตอบว่า
ไม่รู้เป็นห่วงจุดนี้เหมือนกัน
แต่ก็เข้าใจเจ้าของตึกว่าเขาก็จำเป็นต้องทำแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงของพ่อค้าหน่อยค่ะ คือสายโทรศัพท์อันนี้คือชาวบ้านเขาทำเอง อันนี้เขาทำเองแต่เนี่ยมันสายพวกนี้มันพวกแบบเขามาติดตั้งไงแล้วมันรก มันรกแล้วแล้วเขามา เออ จัดการเองไว้ก่อนแต่ว่าไม่แต่ไม่รู้ว่าทางไอ้หน่วยงานเขาจะว่าไงบ้างนะลุงนะ

ในเมื่อมันมีความเสี่ยงแล้วมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนักนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยก็ถามไปที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนคร
ซึ่งยอมรับนะคะบอกว่ามีปัญหา
ในการประสานงานกับบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าของสายสื่อสารที่ว่าเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเขตเขาก็มีอำนาจเป็นเพียงตัวกลางในการประสานงานเท่านั้นเอง
เมื่อติดต่อไปแล้วเขาไม่ตอบกลับมาจะทำยังไงได้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะประสานการไฟฟ้านครหลวงแล้ว
เพื่อให้การไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้ดำเนินการแทนในฐานะ
ผู้ให้เอกชนเช่าเสาไฟในการติดตั้งสายเหล่านี้ค่ะ
และล่าสุดค่ะโอ้ต้องขอบคุณนะคะ
การไฟฟ้านครหลวงมาแก้ไขแล้วค่ะ ครับ นะคะด้วยวิธีที่ถูกต้อง
เอาสายเอาเทปกาวที่พันอยู่เนี่ยออกหมดเลย

ดิฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พันไว้อย่างแน่นหนาเหมือนกัน
เอาออกหมดเลยแล้วเอาสายรัดเฉพาะเนี่ยเอาไปรัดแทน
เพราะเทปกาวที่เอาไปใช้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยจริง
มันทนความร้อนไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเพลิงไหม้นะคะ
ส่วนบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าของสายสื่อสารก็ขอแจ้งผ่านไปทางนี้อีกทางนึงนะคะ

ไม่งั้นนะคะเดี๋ยวนโยบายผู้ว่ากอทมเนี่ยคือ
ถ้าถ้าไม่ตอบกลับมาเขาตัดสายทันทีนะ
เดี๋ยวต้องทำใหม่นะคะเสียเงินเพิ่มอีกนะคะเอาฝากด้วยค่ะนะคะ